หลายคนเห็นก็บอกว่าโอ้โหทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้
แล้วน้องที่ถูกทำร้ายเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงเนี่ย

แต่ว่าคลิปที่ท่านเห็นเมื่อวานนี้เนี่ย
วันนี้เราตามให้ทุกแง่มุมเลยนะครับ
คลิปของผู้ชายคนหนึ่งที่เข้าไปในร้านขายยางรถยนต์นะครับ
ซึ่งอยู่ที่ซอยกระทุ่มล้มสามย่านพุทธมนตรสายสี่นะฮะ
คลิปนี้เดี๋ยวไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคลิปของผู้ชายที่คือเหมือนคือใส่หมวกกันน็อกด้วยค่ะนะ
แล้วเข้าไปก็ไปเจอเด็กชายวัยรุ่นอายุประมาณสิบห้าสิบหก ทำร้ายเลย
คนที่อยู่ในร้านก็ตะโกนแบบ
เราก็นำเสนอข่าวไปแล้วล่ะว่าคนที่ไปทำร้ายคือพ่อแท้ของเด็กนะคะ
ใช่เดี๋ยวไปดูคลิปนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ชมไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันอีกสักครั้งก่อน

ผิดกฎหมายนะพี่ พี่อาร์ตค่อยคุยกันก็ได้พี่ ค่อย

พี่อาร์ตลูก
มึงอยู่ไหนถูกป่ะพี่

พี่อาร์ตนะหนูขอนะน้องมันมาทำงาน ให้น้องมาทำงานเถอะพี่นะ พี่อาร์ต พี่อาร์ตอย่าทำน้องมันเลยนะ
ตั้งแต่เด็กแล้วมึงไม่ใช่ลูกผมแน่ พี่อาร์ตนะนะพี่หนูขอนะพอเถอะนะพี่นะนะให้น้องทำงานเถอะนะพี่นะหนูขอนะพี่ พี่หนูขอนะ ให้น้องทำงานนะพี่ พี่ให้น้องทำงาน อย่ามา

ใช่ก็พยายามที่จะพูดว่าอย่าไปทำน้องเขาเลยนะ

เขาก็รู้นั่นแหละว่าเป็นพ่อลูก

แต่ก็ทำทำร้ายทำร้ายแล้วก็

ก็เพจแหม่มโพดำก็นำคลิปนี้ล่ะมาโพสต์
แล้วก็มีการนำเสนอความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องเลย

เลี้ยงดูน้องเขาเองจนอายุสิบแปดถ้าพ่อเขาจะไม่เลี้ยงอะ
ใช่นะฮะคือคลิปนี้เนี่ยที่สุดแล้วน้องเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไปจากร้านอะ
นะเพราะว่าชายคนนี้พอทำร้ายเสร็จก็จากไปนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปยังจุดที่เกิดเหตุ
ไปตามหาความจริงให้ท่านผู้ชมหน่อยว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
ที่เกิดเหตุก็คือนี่แหละครับท่านผู้ชมเป็นร้านขายยางรถยนต์ของบริษัทแห่งหนึ่ง
อยู่ในซอยกระทุ่มล้มสามย่านพุทธมนตรสายสี่นะครับ
เปิดมาได้หนึ่งถึงสองปีแล้วนะครับก็ไม่เจอน้องวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายตามในคลิปนะครับ
พนักงานที่ร้านบอกว่าน้องที่ถูกทำร้ายเมื่อวานนี้ก็ลางานไปหาญาติที่ต่างจังหวัด
เราสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่าน้องที่ถูกทำร้ายอายุสิบหกปี
ก็มีบ้านพักอยู่ในระแวกร้านนี่แหละมาทำงานที่ร้านได้ประมาณสองสัปดาห์เท่านั้นเอง
เป็นเด็กนิสัยดีชอบช่วยเหลือคนอื่นขยันขันแข็งแต่ไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวอะไรให้ใครฟัง
วันเกิดเหตุพ่อของน้องชื่อว่านายอาร์ต ขี่รถจักรยานยนต์มากับภรรยาใหม่
มาที่ร้านนะคุณเขมสอนมาถึงก็เหมือนกับทำเป็นเหมือนกับมาถามพวกราคายาง
ราคายางรถจักรยานยนต์นะครับกระทั่งภรรยาใหม่ของนายอาร์ตก็ส่งสัญญาณบอกกับนายอาร์ตว่านั่นไง
น้องอยู่ในร้านน่ะในอาร์ตก็เลยเดินเข้าไปหาน้องเลยนะครับน้องกำลังยืนหันหลังอยู่
แล้วก็พยายามฉุดกระชากลากถูออกไปข้างนอก น้องก็ขัดขืน กระทั่งทั้งคู่มาหยุดอยู่ที่ประตูทางเข้าออฟฟิศ
ตามที่ท่านเห็นในคลิปนะครับนายอาร์ตก็ลงมือทุบตีชกต่อยกระทืบน้องหลายครั้ง
คนที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ในร้านก็พยายามเข้าไปห้ามแต่ก็ถูกในอาร์ตตอบกลับมาว่าไม่ต้องมายุ่ง
แล้วก็ยังทำร้ายน้องอย่างต่อเนื่องส่วนน้องก็ทำได้แค่ปกป้องตัวเอง
อกจากนี้ในอาร์ตยังข่มขู่น้องว่า ไม่ให้มาอยู่แถวนี้ อย่ามาอยู่ที่นี่อยู่ไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ
แล้วเขาก็เดินออกจากร้านไป พนักงานในร้านบอกว่าก่อนหน้านี้ลุงของน้องเคยมาเตือนน้องว่า
อาร์ตเนี่ยรู้แล้วนะว่าน้องมาทำงานที่นี่ น้องก็เลยจำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยไว้ตลอด
เวลามาทำงาน เหมือนกับไม่อยากให้พ่อรู้ว่า เออว่าเรามาอยู่ที่นี่ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ตามที่อยู่ในคลิปนั่นแหละนะครับ มาอยู่ที่นี่
ซึ่งพนักงานที่ร้านบอกว่า สงสารมากแต่พอไปถามน้อง พอนายอาร์ตไปแล้วนะไปถามน้องค่ะ

เขา ขี่รถมอไซค์มาค่ะมาจอดแล้วเขาก็ถามถามว่าเออมียางตัวนี้ไหมก็คือยางรถเขา
หนูก็บอกว่าอ๋อมีค่ะขอบสิบสี่ทีนี้แฟนของพ่อเขาก็บอกว่าเหมือนชี้สะกิดบอกว่าลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เดินดิ่งมาไม่พูดภาษาใครเลยเดินดิ่งเข้าไปหาตัวน้องเลยแล้วก็กระชากหน้ากากอนามัยออก
แล้วก็ทำร้ายร่างกายน้องอย่างอย่างในคลิปเลยค่ะจะพยายามลากน้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือน้องก็ไม่ออกน้องก็พยายามจะเข้ามุมเข้ามุมดึงพยายามดึงตัวเองเข้ามุมอย่างเดียว
ทั้งเตะน้องต่อยน้องตบคือสารพัดนะคะที่เขาจะทำได้เอาหมวกกันน็อกฟาดน้อง ค่ะ
แต่คือในคลิปที่ออกไปคือมันมีแค่แค่ช่วงแรกค่ะแต่คือหลังจากนั้นคือเราเราก็คือแบบปิดคลิปออกไปแล้วก็ แล้วก็ไปช่วยดึงเขาออกมา
น้องไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลยน้องคือน้องเขาก็ป้องกันตัวอย่างเดียว
มีการหมอบเอามือเอาแขนปิดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีพี่ที่ที่ทำงานเข้าไปห้ามค่ะ
คือแบบเห็นน้องแบบโหทำไมทำไมเขาบอกว่าเขาเป็นพ่อแต่ทำไมเขาถึงทำกับลูกได้ขนาดนี้
เราเข้าไปห้ามแล้วเขาทำยังไงตัวพ่อเขา เขาก็บอกว่าให้ปล่อยปล่อยอย่างนี้อย่ายุ่งปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ให้น้องอยู่คือบอกมึงจะไปอยู่ไหนก็ได้แต่ว่ามึงห้ามอยู่แถวนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่าน้องก็เพิ่งมาทำงานได้ประมาณสองอาทิตย์เอง
แล้วเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่พ่อเขาจะบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายเห็นว่าลุงเขาเข้ามาเตือนเขาด้วยนี่ ใช่
ลุงเข้ามาเตือนเขาน้องเขาเลยเอาผ้าหน้ากากอนามัยมาปิดไว้ เพื่อเพื่อจะทำงาน
เห็นน้องเล่าให้ฟังลุงมาเตือนว่าเหมือนพ่อเริ่มรู้แล้วนะว่ามันอยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่มาทำงานสองอาทิตย์ที่รู้จักกันคือน้องก็เป็นคนนิสัยดี
คือสั่งงานอะไรน้องก็ทำช่วยงานทุกอย่าง เป็นคนเฮฮาร้องเพลงก็วัยรุ่นนะคะพี่
เห็นบอกว่าตัวพ่อน้องเนี่ยเพิ่งจะออกมาจากคุกเหรอ น่าจะใช่เห็นเห็นเขาพูดพูดกันแต่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่า อืม
น้องก็อายุแค่สิบหกเองอะค่ะ ยิ่งฟังยิ่งน่าสงสาร
ใช่เราก็อยากรู้นะว่าหลังจากถูกทำร้ายแบบนี้แล้วเนี่ยน้องเขาอาการเป็นยังไง
ได้รับความช่วยเหลือแล้วหรือยังนะคะก็ตามรายงานข่าวก็บอกว่า
น้องเองเนี่ยได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะจากที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย
นายเตชะทัพทองค่ะคือเขาไปพบกับน้องแล้วก็พาน้องไปพูดคุยไปสอบปากคำ
ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครปฐมนายเตชะก็พาน้องเนี่ยไปหาญาติที่นครราชศรีมา
แล้วก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่ม ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับนายเตชะนะคะ ครับ
ก็บอกว่าน้องเนี่ยสบายใจขึ้นไม่มีความเครียดหรือความวิตกกังวลอะไรแล้ว
ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติความรุนแรงทารุณกรรมในครอบครัวหรือเปล่า
ถ้าเข้าข่ายก็จะมีการดำเนินการเรื่องของคดีความ
นายเตชะบอกว่าครอบครัวของน้องเขาแยกทางกันตั้งแต่น้องยังเด็กอะค่ะ

ปีก่อนพ่อรับน้องไปดูแล
แต่ก็ทำร้ายร่างกายน้องเป็นประจำ
คุณภาคภูมิต้องหนีออกมาจากบ้าน
ส่งตัวเองเรียนก็คือเรียนกศน.
พ่อมารู้ว่าเนี่ยน้องมาทำงานร้านขายยางแถวบ้าน
ก็ออกตามนะออกตามหา

น้องบอกว่าไม่อยากกลับไปอยู่กับพ่อแล้ว

ไปบ้านพักเด็กอ่อนนี่คือทำอะไรพี่
เขาอยู่ที่นครปฐมครับ แล้วก็ต้องใช้ในเรื่องของพรบคุ้มครองเด็ก แล้วก็เรื่องพรบความรุนแรงในครอบครัวก็ไปให้เจ้าหน้าที่เขาพิจารณาว่ามันเข้าเกณฑ์ไหม
แล้วก็จะต้องให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยดูแล
สาเหตุที่เขาถูกพ่อเขาทำกระทำเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรพี่
ช่วงประมาณสองปีที่กลับมาอยู่กับพ่อเนี่ยก็ก็โดนกระทำอยู่แล้วเรื่อยๆนะครับ เป็นระยะ
แล้วก็มีหนักบ้างเบาบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ครั้งล่าสุดนี่ก็คือที่โดนกระทำ
เพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาหนีออกจากบ้านเพราะเนื่องจากว่าโดนโดนพ่อกระทำบ่อย
จนไปหางานทำเองอะไรเองแล้วก็มีคนไปเจอว่าเขาไปทำงานอยู่ที่ร้านยางแห่งนี้
ก็เลยมาบอกพ่อพ่อรู้ปุ๊บก็เลยตามไปแล้วก็เลยเกิดเรื่องอย่างที่เห็นครับ
แล้วในคลิปอะพี่มันมีการข่มขู่ว่าห้ามอยู่ในพื้นที่แถวนี้

อ่าจริงๆน้องบอกว่าข่มขู่หนักกว่านั้นอีกครับถึงชีวิตเลย
เหรอครับ เราก็ไม่ทราบว่ามันหนักหนาอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเท่าที่สอบถามจากทางญาติทางฝั่งพ่อเนี่ย
ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องปกติของเขาแล้วก็เป็นเป็นวิถีชีวิตเขาอะครับ
ก็ทางญาติก็ถ่ายหน้ากันทั่ว
เขาก็พูดชัดเจนว่ามันมาถึงขนาดนี้แล้วเขาก็อยากจะให้ดำเนินคดีกันถึงที่สุด
เพราะว่าเมื่อสักครู่ก็เหมือนกับว่ามีการให้ให้ลุงเนี่ยโทรเข้ามาเคลียร์ว่าพ่ออยากจะขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราก็อธิบายชัดเจนไปว่ามันไม่ได้อยู่ที่อำนาจน้องแล้ว เพราะว่ามันเป็นคดีเรื่องของการ การทารุณกรรมเด็ก แล้วก็เรื่องของพรบคุ้มครองเด็กอยู่ เพราะฉะนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องว่ากันไปตามตามการให้การของของเด็กอะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าในส่วนของ น้องตอนนี้น้อง อืม
ไปอยู่กับญาติ ที่ โคราชแล้ว นะครับก็ปลอดภัยแล้วยืนยันไม่อยากอยู่กับพ่อนะฮะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายอาร์ตครับไปดูใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
หน่อยว่าเออตกลงเขาเป็นยังไงเขาเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงนะครับบ้านอยู่ที่ซอยสรานรมตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าก็รู้จักครอบครัวของนายอาร์ตดีนะ ในอาร์ตมีลูกสองคนนะครับที่ชาวบ้านบอก
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายก็คือน้องที่อยู่ในคลิปนั่นแหละนะครับ
ที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่านายอาร์ตเคยถูกตำรวจจับในข้อหายาเสพติดแล้วก็ถูกจำคุกในเรือนจำ
ตอนนั้นลูกยังเล็กอยู่เลยนะครับก็เลิกรากับภรรยาแม่ของลูกไป
แล้วภรรยาก็ไปได้สามีใหม่นะครับเอาลูกสองคนไปดูแลด้วย
ตอนนั้นในอาร์ตยังอยู่ในคุกก็ให้ลูกไปเยี่ยมอะไรอยู่บ่อยนะ
กระทั่งในอาร์ตพ้นโทษออกมาก็มาทำอาชีพเลี้ยงไก่ชน
แล้วก็รับลูกสองคนจากภรรยาเก่าเนี่ย มาส่งเสียดูแลเอง
แต่ อันนี้ชาวบ้านอ้างนะชาวบ้านบอกว่า ในอาร์ตบอกว่าลูกชายเนี่ย
ไม่ยอมเรียนหนังสือชอบหนีเที่ยวก็เลยไม่พอใจ
แล้วก็ลงโทษอยู่บ่อยครั้งทีนี้พอมาเห็นข่าวเห็นคลิปแบบนี้
ก็ตกใจอยู่ที่ชาวบ้านบอกเพราะปกติในอาร์ตเป็นคนรักลูกมาก
ทำไมถึงไปทำร้ายลูกแบบนี้ได้
เขาบอกว่าเขาไม่ให้ลูกเขาเที่ยวรู้แค่นั้นเองแต่เขาไม่อยากให้ลูกเขาเที่ยว
มีแค่นั้นทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ไม่เที่ยวทั้งคู่เลย
แล้วลูกผู้หญิงนี่โดนตีบ้างไหมครับ

แสดงว่าน้องผู้ชายเนี่ยหนีเที่ยวประจำ

ส่วนมากไปเที่ยวที่ไหน ไม่
กลางคืนเขาชอบออกกลางคืนไปเที่ยวแล้วเขาก็ไม่อยากให้ไปไปแล้วก็ไปโดนรถชนรถอะไรเดือดร้อนเขาไง
ที่รู้น่ะก็คือว่าเขามาคุยอย่างนั้นเขาว่า เขาออกจากคุกมาลูกเขาไปเที่ยวเขาไม่ให้ลูกเขาเที่ยวรู้แค่นี้
แต่เขาก็รักลูกเขานะมองดูแล้วอะ เออเขาก็รักลูกเขาแต่เห็นในย่าเขามาคุยเขาบอกว่า
ไม่อยากให้ลูกเขาเที่ยวเขาไม่ให้เที่ยวลองเที่ยวเขาจะตีอย่างนี้รู้แค่นี้
แต่ไม่รู้ว่าลูกเขาไปเอาเรื่องพ่อเขาไม่รู้เพราะเราก็ไม่เคยไปสูงสิงกับเขาไง
นอกจากแม่เขาน่าจะมาคุยให้ฟังเพราะว่ามันออกจากคุกมามันจะไม่ให้ลูกมันเที่ยวไหนเลย
ให้ลูกอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยไม่อยากให้มีเรื่องที่อื่นแล้วลูกไปก็ไปรถล้มแข้งขาหักหลายเที่ยวไงปอกแปกเงี้ย
ก็ไม่อยากให้ลูกไปไหนแต่ไม่รู้ข่าวว่าเขาไปตีลูกเขา เขาได้มีการส่งเสียเลี้ยงดูลูก
มันไม่ได้เรียนมันเขาเอามามันไปติดคุกใช่ไหมเขาก็เอามันย้ายมาอยู่ตรงนี้
เอาไว้ย้ายอยู่กับย่าและให้ย่าน่ะส่งเสีย แต่เด็กมันไม่เรียนคุณโตนี่เรียนจนไปต่อหาวิทยาลัยนู่นนะนะ
เขาเล็กขิงแล้วนะคนโตก็สนใจเรียน เขานี่มีแบบรักลูกห่วงใยลูก รักรักรักรัก
เขาอยู่ในคุกเขายังบอกให้ทางนี้ไปรับลูกเขามาดูแลเลยเขาก็เอามาเรียนหนังสือซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรให้
แต่เด็กมันไม่เรียนมันกลับไปอยู่กับยายมันที่นครปฐมตรงไหนก็ไม่รู้นั่นแหละ
แต่ผู้หญิงไม่ได้ไปผู้หญิงก็เรียนปัจจุบันนี้ก็ยังเรียนอยู่
อันนี้มุมเพื่อนบ้านนะคุณเขียนมาสอน ใช่ค่ะ เพื่อนบ้านเขาก็ บอกว่าพอน้องผู้ชายไม่ค่อยเรียนหนังสือ
เขาอ้างว่าอย่างนี้ แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันต้องฟังจากน้องด้วยแต่น้องเขายังยังไม่อยากพูดอะไรกับใคร เขาก็
แต่ถ้าจากข้อมูลที่ทีมข่าวเราบอกมาเนี่ย ก็โดนมาตั้งแต่เด็กก็หนักอยู่เหมือนกันนะ ใช่ใช่
เพราะถึงว่าถ้าเป็นเพราะน้องไม่ได้เรียนหนังสือจริงไม่ค่อยไปโรงเรียนจริงมันก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ไง
ใช่ คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยลงโทษลูกทำโทษลูกได้แต่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะครับ
คือเรื่องของคดีความเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่ามีใครไปแจ้งความในส่วนไหนอะไรยังไงจะเอาผิดกันยังไงได้บ้าง
แต่วันนี้เราไปที่สพโพแก้วนะครับท้องที่เกิดเหตุนะครับเพื่อจะไปถามความคืบหน้าด้านคดีนะฮะก็
ก็ยังไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เพราะว่าทางตำรวจพี่เขาก็ยังไม่ได้คุยด้วย
ก็ถามไปยังภูมิกับการสพโพแก้วนะครับท่านพันตำรวจเอกชัยรินแก้วสุวรรณนะฮะ
ท่านก็บอกว่าก็ยังไม่ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะยังไม่ได้รับรายงานจากพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
เดี๋ยวขอไปตรวจสอบกับพนักงานสอบสวนก่อนว่าตกลงอะไรยังไงกันแน่นะฮะ
วันนี้ก็ไปที่สพโพแก้วมาเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราแจ้งนะฮะ
ก็ในเพจแหม่มโพดำเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาช่วงสักหัวค่ำสักทุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะ

เขาก็บอกว่าน้องคนนี้เนี่ยจริงแล้วก่อนที่จะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะ
ก็เคยโดนพ่อตบกรามแตกมาแล้วนะคะ
คือตั้งแต่เขาอายุสิบห้าเนี่ยเขาก็ดูแลหาเลี้ยงตัวเอง
ดูแลยายตั้งแต่อายุสิบขวบ
ยายแก่เก็บขยะขายบางวันไม่มีกินกินข้าวคลุกน้ำปลาคลุกน้ำตาล

แต่ตัวน้องไม่เคยสวนกลับน้องตอบว่าจะสวนกลับได้ยังไงเขาเป็นพ่อผมครับพี่

แล้วก่อนเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยน้องเขาประสบอุบัติเหตุใส่เหล็กในกราม
แต่พอพูดไม่ถูกหูพ่อตบกรามแตกเลย โอ้โห
ตอนนี้การเคี้ยวขบฟันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เนี่ยค่ะแล้วก็มีข้อมูลว่าพ่อก็เคยโดนคดีหลายอย่างคดียาเสพติดคดีรุมโทรมเนี่ยนะคะ
ทางเพจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทางเพจจะช่วยกับลูกเพจเดี๋ยวจะส่งเสียน้องจนสิบแปดเลย
อยากให้น้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ถ้าพ่อไม่ยอมเลี้ยง